ชมเฮให้สุดเสียงเลยค่ะ
น้องออก้านะคะลูกชายของพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ

ในที่สุดก็ทำความฝันสำเร็จค่ะ
คว้าแชมป์เจสกีโลกรุ่นอายุน้อยที่สุดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม

ที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมได้ส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะ

และถ้าใครติดตามก็จะทราบว่าน้องออก้าเป็นตัวแทนประเทศไทยที่อายุน้อยที่สุดค่ะ
เดินทางไปร่วมแข่งขันเจสกีระดับโลกนะคะ

คืออายุน้อยไปทั้งครอบครัวไปเชียร์กันค่ะ

แล้วก็ล่าสุดสดร้อนเมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชม

เพราะว่าข่าวดีน้องออก้าสามารถคว้าแชมป์โลกนะคะ

ต๊อกเนี่ยคุณผู้ชม นี่สะใจอะ
คลองได้สำเร็จเนี่ยพ่อแม่ไปเชียร์อยู่

ถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดของรุ่นนะคะ
พ่อเปิ้ลแม่จูนะคะกรี๊ดกันคอแทบแตกค่ะ
ตอนนี้ที่อเมริกาที่คุยกันอยู่เนี่ยค่ะประมาณเที่ยงคืนนะ

หลานมันเป็นยังไงหลานมันเป็นไงมันเก่งไหม
คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าน้องเก่งมากจริงๆนะคะน้องออก้าเนี่ยสามารถคว้าแชมป์โลกมาครอง
สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือน้ำตาของเนี่ย เป็นพ่อ เฮ้ยพี่เปิ้ลร้องไห้เลยเหรอ
น้ำตามันไหลออกมาพี่เปิ้ลเปิดใจเอาไว้นะว่าภูมิใจกับตัวลูกชายคนนี้มากจริง
เพราะที่ผ่านมาน้องออก้าเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อมแข่งขันมาตลอด
คือพี่เนี่ยเห็นตลอดเวลาเขาอยู่ที่บึงเนี่ยเขาซ้อมกันพ่อมา
พ่อลูกอย่างนี้เลยไม่น้อยนะเขาเจออุปสรรค
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
คือพวกเราสามคนเองบอกเลยเอาใจช่วยนะคะลุ้นมาตลอดนะคะ
แล้วก็แม่บอกว่าอีกสามวันจะกลับแม่จูนได้คุยกันอยู่นะคะ
แล้วก็ตบมือให้หลานหน่อยนะคะสุดยอดจริงนะคะน้องออก้า
ตอนนี้เป็นแชมป์เจสสกีโลกแล้ว
สุดยอดลูก ภูมิใจ อ่านข่าวเขาต้องมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เขาคลอด
จนตอนนี้ได้แชมป์โลกแล้วอะขนลุกนะ เก่งมากเลยนะคะ
ทำเต็มที่นะคะนี่แหละคือแรงสนับสนุนของครอบครัวนะคุณผู้ชมค่ะ